ดังนั้นวันนี้ข่าวเที่ยงไทยรัฐหยิบยกประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สำคัญ
การป้องกันอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่
จะลดยอดผู้ตายผู้เจ็บได้อย่างไรบ้างนะครับ

วันนี้ขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายกันเลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก่อนดูข่าวประเด็นอื่นๆที่ได้โปรยไปเมื่อสักครู่
ขอแวะมาดูเรื่องนี้หน่อยนี่วันที่ยี่สิบแล้วครับ
จากนี้ไปไม่กี่วันเราจะเห็นมหากรรมออกมา
รณรงค์ลดอุบัติเหตุ ช่วงเทศกาลปีใหม่
ซึ่งมีทุกปีครับ องค์กรฝ่ายนั้นฝ่ายนี้
ที่เกี่ยวข้องออกมาตรการโน่นนี่นั่น สารพัดสารพันนะครับ
เพื่อคาดหวังว่าเออหยุดยาวปีใหม่เนี่ย
คนจะบาดเจ็บล้มตายจากอุบัติเหตุบนท้องถนนน้อยลง
ก็ทำกันมาทุกปีนี่ก็ใกล้แล้วนี่ครับ ใกล้แล้วนี่
ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยผมผมเห็นหัวข่าว
นี่เขาพาดหัวท่านดูสิครับ
อายไหม ไทยอุบัติเหตุสูงสุดในโลก
เสนอรัฐบาลแก้ปัญหาวาระแห่งชาติ
รณรงค์ลดแค่ช่วงเทศกาลไร้ผล
รายละเอียดของข่าวเนี่ยมีเยอะแต่ว่าสรุปว่าอย่างนี้
สรุปว่าราชยานยนต์ ซึ่งเขาเป็น ที่เขาเป็น องค์กรเกี่ยวกับเรื่องนี้
ราชยานยนต์สมาคมอะไรเนี่ย
เขาบอกว่าสมาชิกกรรมการพรรคเข้าไปกรรมการของสมาคมเนี่ย
ไปประชุมหลายประเทศทั่วโลก
แล้วเขาก็แฉข้อมูลกันเลยครับว่า
ประเทศที่มีอุบัติเหตุบนท้องถนนสูงสุด ไทยแลนด์ครับ
เขาพูดกันบนเวทีเลยบนวงประชุมเลย
เขาเอาสถิติมาดูกันประเทศไทยเนี่ย
มีอุบัติเหตุสูงสุด
แต่บางทีหน่วยงานของรัฐก็ ก็ไม่เชื่อ
แล้วพยายามจะตะแบงว่า ตอนนี้มันดีขึ้น
ไม่ใช่หรอกครับ ยังเป็นสูงสุดอยู่
จะยอมรับหรือไม่ยอมรับก็ตามแต่
ปัญหาก็คือว่า เมื่อเขาเอาไปพูดกันที่ประชุมอย่างนี้
อ่าแล้วจะว่ายังไงที่หัวข่าวหนังสือพิมพ์เขาบอกอายไหม
แล้วที่บอกว่าเสนอให้เป็นวาระแห่งชาติ
คือคำว่าวาระแห่งชาติเนี่ยระยะหลังเนี่ย จะใช้กันเกร่อมาก
กระทรวงไหนเห็นความสำคัญในงานของตัวเองทำ
ก็ยื่นให้รัฐบาลคอรมอเนี่ยประกาศเป็นวาระแห่งชาติ
แล้วก็ แล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรดีขึ้นหรอกครับ
วาระแห่งชาติเนี่ยที่จริงแล้วคำว่าวาระแห่งชาติเนี่ย
มันเป็นเรื่อง ร่วมกันระหว่าง ทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้อง
มากำหนดแผนร่วมกันปฏิบัติการร่วมกันต่อจิ๊กซอร่วมกัน
กำหนดงบประมาณร่วมกัน แล้วเดินหน้า ทำไปพร้อมๆกัน
นั่นแหละเขาเรียกว่าวาระแห่งชาติ
เช่นสมมุติวาระแห่งชาติเกี่ยวกับเรื่อง การลดอุบั
การจราจรเนี่ยต้องเริ่มยังไงฮะเริ่มตั้งแต่หนึ่งกระทรวงศึกษา
ต้องไปสอนเด็กให้มีระเบียบวินัย
ครอบครัวต้องสอนคนในครอบครัวให้มีระเบียบวินัย
หน่วยงานองค์กรที่เกี่ยวข้องทั้งหลายเนี่ย
กระทรวงที่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องช่วยกันทำ
เพื่อเป้าหมาย ลดอุบัติเหตุบนท้องถนน
นั่นแหละเขาเรียกว่า วาระแห่งชาติ นั่นแหละเขาเรียกว่าวาระแห่งชาติ
ไม่ใช่เออาก็เสนอเป็นวาระแห่งชาติ
แล้วต่างคนต่างทำไม่มีแผนร่วมกัน
อย่างนั้นไม่มีประโยชน์
พูดถึงเรื่องนี้ต้องอัปเดตคืบหน้า
จากคุณหมอแท้จริงสิริพานิชหน่อยครับ
ขับ คุณหมอที่แท้จริงเนี่ยทำคลิปแล้วก็ส่งมาให้ผม
เผยแพร่ออกมา บอกว่า มูลนิธิเนี่ย ขอวิงวอนว่า ถ้าเป็นไปได้เนี่ย
เลี้ยงฉลองปีใหม่ปีนี้ขอให้งดบริการเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อันนี้เป็นไปไม่ได้แน่คุณหมอ
มูลนิธิไม่ขับขอเชิญชวนให้หน่วยงานทั้งหลายที่จะจัดเลี้ยงปีใหม่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการลดความสูญเสียจากอุบัติเหตุ
แล้วเนี่ย นี่ ให้มีสติ๊กเกอร์ ติดข้อความ No drink I drive ขอดูสติ๊กเกอร์หน่อยครับ
นี่นี่สติ๊กเกอร์นี่คุณหมอทำมา คุณหมอแปลว่า ไม่ครับต้องขับ
คือหมายถึงว่าใครเอาเหล้าอุปยาวายมาเสิร์ฟให้เนี่ย ให้บอกว่า ให้ปัก ปักอันเนี้ยที่หน้าอก
บอกไม่ครับต้องขับ เออผมก็บอกคุณหมอว่า คำว่าไม่ครับต้องขับเนี่ยมันไม่ค่อย
ถ้าให้ให้ภาษามันลงปากหน่อยเนี่ยนะไม่ครับต้องขับรถ
คือเอาสติ๊กเกอร์นี้ติดไว้ที่หน้าอกเสื้อ เมื่อพนักงานเสิร์ฟหรือเพื่อนร่วมงานจะไม่เสิร์ฟเครื่องดื่ม
แอลกอฮอล์ให้เป็นการแสดงความรับผิดชอบกับตัวเองและผู้อื่น
คุณหมอบอกว่าโครงการไม่ครับต้องขับเนี่ย เป็นการต่อยอดหลายๆโครงการที่มีมูลนิธิเมาไม่ขับ
เคยดำเนินการมา ไม่ว่าจะเป็นโครงการเมาไม่ขับกับแท็กซี่ เมาขับกู้ภัยหนึ่งสี่แปดหนึ่งส่งกลับบ้าน
โครงการเมาไม่ขับแวะพักปั๊ม เหล่านี้เป็นต้น
อันนี้ใครสนใจก็ลองดูนะครับเพราะว่าเรื่องนี้จะจะช่วยกันลดอุบัติเหตุ
ฝั่งตำรวจเนี่ยผมเห็นข่าว งัดสิบข้อ ฮัดงัดสิบข้อหาบังคับปีใหม่
ลดอุบัติเหตุ อันนี้มาจาก
พลตำรวจเอกศีวรา รังสิพรามนกุลรองผบตรในฐานะ กำกับดูแลศูนย์
อำนวยการป้องกันและรัฐอุปโรเบตทนท้องถนนปีใหม่ ท่านบอกว่า
จะมีการบังคับใช้กฎหมายจริงจังและต่อเนื่องในสิบข้อหาหลัก
ขับรถใช้ความเร็วขับขี่รถย้อนสอนฝ่าฝืนสัญญาณจราจร
ไม่ขาดเข็มขัดนิรภัยไม่มีใบขับขี่แสงในที่ขับขัน
ขับขี่รถในขณะเมาสุราไม่สวมหมวกนิรภัย เออ
แล้วก็ ขับรถโทรศัพท์ ใช้โทรศัพท์มือถือขณะขับขี่รถ
แล้วก็ย้ำว่าในปีนี้ยังคงใช้มาตรการยึดรถที่เมาขับ
ตามคำสั่งคสช.อยู่ ฉะนั้น ดูมาตรการจากตำรวจแล้ว
ไม่รู้จะคาดหวังแค่ไหนเพราะว่า ก็ก็ทำอย่างนี้ทุกปี
ทำอย่างนี้ทุกปี แต่ว่าอุบัติเหตุก็ก็ยังดุเดือดทุกปี
ผลพวงจากอุบัติเหตุบนท้องถนน อันนี้ยอดตายรู้แล้วนะครับ
เอามาย้ำกันอีกทีนึง ปีละสองหมื่นกว่า
ผมถามคุณหมอแท้จริงว่า มียอดสถิติคนพิการไหม
คุณหมอบอกว่ารวมไว้ไม่ได้แต่ว่าโดยหลักสากลเขาบอกอย่างนี้
ถ้าเกิดอุบัติเหตุคนตายหนึ่งคนเนี่ย จะมีคนพิการพ่วงตามมา สามถึงห้า คน
แปลว่าชนกันตุ้ม มีคนตายหนึ่งคนแต่มีคนที่ บาดเจ็บ

เนี่ย สามถึงห้า คน ถ้าเรานับคร่าวๆ
เอาสามคนก็แล้วกัน มันจะมีพิการตั้งแต่พิการน้อย
พิการต้องนั่งวินแชร์พิการติดเตียง
ถ้าคิดอย่างต่ำตายสองหมื่น ปีหนึ่งเนี่ย
จะมีคนพิการจาก อุบัติเหตุบนท้องถนนห้าหมื่น
ห้าหมื่น แล้วถ้าพิการหนัก พิการติดเตียง
สิ่งที่ตามมา ครอบครัวล่มสลาย หมอแท้จริงบอกเมียทิ้ง
พ่อแม่ที่แก่เท่าแล้วก็ต้องมาดูลูก คนในครอบครัวที่ทำงานได้
ต้องลาออกเพื่อมาดูคนที่ติดเตียงในครอบครัว
เกิดปัญหาสังคมสารพัดแล้วครับ เกิดปัญหาสังคมสารพัด
มีเด็กกำพลาเกิดขึ้นตั้งไม่รู้เท่าไหร่ เพราะพ่อแม่เสียชีวิต
บางทีพ่อตายแม่พิการแม่ตายพ่อพิการ ก็สภาพอย่างเนี้ย
เกิดขึ้นมากและเป็นอยู่ในเมืองไทยขณะนี้ เพียงแต่ว่าไม่เคย
ไม่มีใครไปเจาะดูว่ามีมากน้อยแค่ไหน แต่หมอแท้จริงบอกว่า
ปีหนึ่งเนี่ยมันสี่ห้าหมื่นคน คนที่บาดเจ็บถึงขั้นพิการหนักพิการเบาพิการปานกลางอะไรก็ตามแต่
เอาเรื่องนี้ทั้งหมดมาพูดเตือนสติกันอีกทีหนึ่งว่าอีกไม่กี่วัน เขาจะรณรงค์กันอีกแล้ว
จะมีภาพจากธรรมเนียบนายกก็จะลงมาให้กำลังใจ
มูลนิธิทั้งหลายเขาก็จะร่วมมือกันและจะมีข่าวภาพรณรงค์กัน
เมาไม่ขับลดอุบัติเหตุอย่างโน้นอย่างนี้
ก็ทำกันไปเถอะครับ ทำกันไปเถอะครับ
แต่ว่าสิ่งที่จะบอกวันนี้ก็คือว่า เราเป็นที่หนึ่งของโลก
ที่มีคนตายบนท้องถนนเพราะอุบัติเหตุมากที่สุด
นี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ใต้ที่เราต้องถอนหายใจนะอาจารย์เนาะ
เรื่องของคนตายกลายเป็นเทศกาลที่ต้องนับศพ

งกรานต์ ปีใหม่ ทุกปี ทุกปีปีใหม่ ค่ะ ครับ
อยากให้คนอื่นได้ไลน์จากคุณหมอแท้จริงเนาะอาจารย์เนาะ ใช่ครับ
ใช่ครับ ฮะ ที่อาจารย์ส่งมาทุกวันที่ ที่คุณหมอส่งมาทุกวัน

นะครับขอบคุณครับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะครับก็
ในไลน์ของคุณหมอแท้จริงที่ส่งมาก็บอกว่า
ธันวาคม หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบ ศพ ที่เสียชีวิตไปบนท้องถนน
ธันวาคมเมื่อวานวันเดียวเสียชีวิตไป สามสิบหก ศพนะครับ
ช่วยกันบรณรงค์ดูแลในการป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุกันหน่อยนะครับ